คุณผู้ชมค่ะจากตัวเลขปังมาต่อกันที่ข่าวดีของบ่าวสาวป้ายแดงกันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทั้งคู่นะคะได้เข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบเรียบง่าย
สวยมากนะคะทั้งพิธีการทั้งเจ้าสาวของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเช้าเนี่ยมีเพียงครอบครัวแล้วก็ญาติผู้ใหญ่มาร่วมงานนะ ซึ่งวันนี้อย่างที่เชอรี่และพี่แจ๊คเห็นเลยว่าเจ้าสาวเนี่ยสวยมาก มาในชุดเด ค่ะ จริง
ขาวแขนยาวกระโปรงก็ระบายดูสวยหวานลงตัวสุดอะ
ส่วนเรื่องหน้าผมโอ้โหระดับนางเอกแบบนี้สวยปังอยู่แล้ว
ออร่าพุ่งสมกับเป็นเจ้าสาวจริงค่ะ
ทางด้านเจ้าบ่าวของเราก็ไม่น้อยหน้านะคุณผู้ชมค่ะ
บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความชื่นมื้นนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าแหมแหวนเพชรที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันกี่กระหลัดกันหนอ
รอฟังคำตอบได้เลยนะคะในวันพรุ่งนี้
เพราะช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยก่อนพิธีฉลองช่วงเย็น
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเขาจะมาเปิดใจกับสื่อมวลชนทุกเรื่องเลย
อันนี้ต้องฝากทีมข่าวของเราไปถามว่ากี่กราดแล้วสวยแทงตาแค่ไหน

อืมนะคะแต่ว่าสวยหล่อจริงนะคะ